ออกมาเตือนกันหน่อยนะคะการขับรถขับราให้ระมัดระวังโดยเฉพาะฝนที่ตกหนัก
เพราะว่าที่นครราชศรีมาค่ะหนุ่มกู้ภัยนะคะขับรถมาค่ะ
แล้วจู่ค่ะเขาบอกว่าฝนตกหนักมากมองไม่เห็นว่าข้างหน้ามีรถจักรยานยนต์
ซึ่งซ้อนสามมาพุ่งชนอย่างจังค่ะรถจักรยานยนต์สามคนเนี่ยค่ะ
มาแล้วเนี่ยพุ่งชนเลยเขาบอกเขามองไม่เห็นฝนมันตกนะคะ
สรุปแล้วสามคนที่ซ้อนสามกันมาเสียชีวิตไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มสิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
เขาบอกว่าเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุก็มีรถกระบะขับมาด้วยความเร็วฝ่าสายฝน
มาพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์ที่ซ้อนสามเต็มแรง
คนตอนแรกได้รับบาดเจ็บก่อนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลคงนะคะ
เสียชีวิตค่ะ ส่วนอีกสองราย ตอนแรกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะคะ
ก็เสียชีวิตอีกทั้งสองคนในเวลาต่อมาสรุปแล้วเสียชีวิตสามคนเลยค่ะ
เขาบอกว่าตอนแรกนะเขาสงสัยนะคะว่าคนที่ขับรถกระบะเนี่ย
ซึ่งถูกระบุว่าเป็นกู้ภัยอำเภอคงอยู่ในช่วงปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า
แล้วรถที่เอาไปชนเป็นรถของกู้ภัยหรือเปล่านะคะ
ไปถามผู้ดูแลโครงการเรื่องจิตอาสาชื่อว่านายไพศาลเกียรติชัยพัฒนะค่ะบอกว่า
คนขับรถที่ชื่อว่านายโสไปเป็นคนของกู้ภัยอำเภอโขงจริง
แต่ช่วงเวลานั้นไม่ใช่ช่วงเวลาปฏิบัติงาน
คือกำลังจะขับรถกลับบ้านและรถที่เอาไปชนไม่ใช่รถของกู้ภัยด้วย
เอาเรื่องของคดีความนะคะผู้ก่อเหตุถูกร้อยเวรเรียกสอบปากคำตั้งแต่วันเกิดเหตุเลยค่ะ
ซึ่งผู้ก่อเหตุยอมรับว่าวันนั้นขับรถเร็วแล้วก็ประมาทด้วย
ส่วนเรื่องของการเยียวยารถตัวเองมีประกันชั้นหนึ่งนะคะ
แล้ววันนั้นค่ะหลังจากที่ชนเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ได้หลบหนี
ลงไปให้ความช่วยเหลือด้วยตัวเองเป็นกู้ภัยด้วยก็ช่วยเหลือได้อย่างเต็มที่นะคะ
นอกจากนี้ค่ะทีมกู้ภัยรื่นจิตอาสายังได้ให้การช่วยเหลือเรื่องการจัดงาน
จัดงานการรับส่งศพทั้งหมด และแสดงความรับผิดชอบในเบื้องต้นด้วย
ทั้งยังมีข้อสรุปให้ผู้ก่อเหตุหยุดการปฏิบัติหน้าที่กู้ภัยนะคะ
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ต่อมาทางญาติค่ะนำร่างผู้เสียชีวิตทั้งสามนะคะ
ทำพิธีบำเพ็ญกุศลที่บ้านในหมู่บ้านโนนมะเกลืออำเภอคง
จังหวัดนครราชศรีมาและจับชาปนกิจพร้อมกันวันนี้
จากการสอบถามนายสมชายขึ้นกลางนะคะ

แต่ก็เข้าใจนะว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
ซึ่งที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุให้การช่วยเหลือเกี่ยวกับงานศพเป็นอย่างดี

นัดคู่กรณีพร้อมบริษัทประกันภัย
มาคุยรายละเอียดอีกครั้งนะคะ
ฟังเสียงลูกชายหนึ่งในผู้เสียชีวิตค่ะ ไม่รู้จะพูดไงมันเกิดขึ้นแล้ว แล้วทางผู้ก่อเหตุเขาว่ายังไงบ้าง เขาบอกรอประกัน
นี่แหละค่ะลูกชายของผู้ตายนะคะ
รวมถึงญาติของผู้เสียชีวิตรายอื่น
ไม่ติดใจการทำงานของตำรวจนะคะ
ก็เชื่อว่าน่าจะทำคดีอย่างตรงไปตรงมา
แม้ว่าจะรู้จักกับกู้ภัยมาก่อนก็ตามนี้นะคะ

เป็นผู้รับที่รับผิดชอบคดี
รู้จักมักคุ้นกับครอบครัวผู้ตายเป็นอย่างดี
มั่นใจว่าช่วยเหลือได้อย่างเต็มที่แน่นอนนะคะ

ตำรวจสพคงได้ปล่อยตัวผู้ก่อเหตุชั่วคราว
เนื่องจากเข้าแสดงตัวด้วยตัวเอง
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แล้วนะคะ
ไม่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดด้วยค่ะ